เรื่องของความเดือดเนื้อร้อนใจของผู้ปกครองพ่อแม่ของเด็ก
เด็กหญิงวัยสามขวบสามเดือนคือน้องเนี่ยถูกหมาของเพื่อนบ้านกัดคุณค่ะ
สภาพเนี่ยปากฉีกขาดแก้มทุกอย่างเนี่ยคือ มันมันค่อนข้างเจ็บ
แล้วมันค่อนข้างสาหัสทีนี้มันเป็นประเด็นดราม่า
อกจากความเจ็บปวดของน้องแล้วเนี่ยนะคะ พ่อแม่ของน้องเนี่ย
เอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วถามว่ามันเป็นเรื่องดราม่าได้ไง
นอกจากจะโพสต์ขอความเห็นใจแล้วเนี่ยนะคะมีการโพสต์ระบุเลขบัญชีไปด้วย
ทีนี้ชาวเน็ตก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งแง่บวกแง่ลบว่าเอ๊ะ
ทำไมถึงต้องมีการโพสต์เรื่องของตัวเลขบัญชีต่าง
ต้องการรับบริจาคหรืออย่างไรนะคะเอาแบบนี้ก่อนคุณผู้ชม
เล่าเหตุการณ์ก่อนส่วนเรื่องของการขยายความว่าชาวเน็ตว่าไง
เดี๋ยวว่ากันนะคะคือเป็นเหตุการณ์น้องอ๋อมแอ๋ม
เด็กหญิงวัยสามปี๓เดือนถูกหมากัดเข้าที่ใบหน้า
ก็เลยทำให้บริเวณแก้มปากของเด็กเป็นแผลฉีกขาด
ถูกแชร์ในเพจดังเป็นเพจที่มีคนแชร์กันต่อเยอะมาก
พ่อและแม่ของเด็กคนนี้ได้มีการโพสต์แล้วก็แชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูก
มีการมาแชร์ต่อนะคะข้อความเดิมที่พ่อแม่ของเด็กหญิงโพสต์เนี่ย
ระบุบอกว่าลูกสาวผมถูกหมากัดหมามีเจ้าของซึ่งเป็นยาย
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่าเสียหายใดผมก็คนทำงานมีเงินไม่มาก
น้องยังต้องมาหาหมอทุกวันแผลค่อนข้างใหญ่
พี่คนไหนอยากช่วยรักษาน้องติดต่อผมได้นะครับ
แล้วก็มีการระบุเลขบัญชีบัญชีของธนาคารลงไป
ก็เลยทำให้มีหลายคนก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
ทีนี้แม่ของเด็กเนี่ยแม่ของน้องที่เจ็บเนี่ย
บอกว่าหลังเกิดเหตุได้มีการโพสต์ลงไปในโลกออนไลน์
ตามคำแนะนำของเพื่อนของสามี คุณผู้ชมฟังนะคะ
เจตนาการโพสต์เนี่ย เบื้องต้นต้องการแค่ให้เห็นใจลูกสาวที่ถูกสุนัขกัด
รับว่าตอนนั้นเธอยังอยู่ในอาการตกใจ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะเปิดรับบริจาคแต่หลังจากที่โพสต์ไปแล้ว
มีคนบริจาคเงินเข้ามา สามพันเจ็ดร้อย บาท แต่พอกระโดนกระแสตีกลับ
คือลักษณะเป็นแง่ลบโดนโจมตีเยอะนะคะ
ก็เลยมีการลบโพสต์ไปส่วนประเด็นที่พ่อเด็กโพสต์บอกว่า
จะทำร้ายสุนัขตัวนั้นที่มากัดลูกสาวของเขาเรื่องนี้ค่ะ
แม่ของเด็กบอกว่าสามีเนี่ยพิมพ์ไปเพราะความโมโหที่เห็นบัตรแผลของลูกสาว
กับสามีไม่ได้อยากเรียกร้องอะไรจากคุณยายเจ้าของสุนัข
เพราะยายเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นยายของเธอเป็นยายทวดของน้องอ๋อมแอ๋มนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงแม่ของเด็กหน่อยค่ะ ยายก็ วันที่น้องโดนกัดก็พูดไม่ออก
ช็อกหน้าสิทธิ์เพราะเห็นหน้าน้องแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก
คือโพสต์แฟนก็โมโหค่ะแต่ไม่ได้ทำอะไรหมาหรอก
คือโมโหหมาเฉยแบบเราไม่ได้ที่จะขอตังค์ใครอะพี่
เพราะว่าลูกคนเดียวเลี้ยงได้อยู่แล้ว
แล้วหนูก็บอกว่าใครอยากได้คืนก็ส่งเลขบัญชีมาเขาก็ไม่มีใครโอนมา
หนูก็เลยโอนทางนู้นเลยจบ อืมแต่ทีนี้เนี่ย
สิ่งที่มันเป็นประเด็นดราม่าอย่างที่บอกไปอะค่ะ ก็ตอนที่โพสต์เนี่ย
โพสต์เรียกร้องความเห็นใจก็พอที่จะเข้าใจ
แต่พอระบุเรื่องของตัวเลขบัญชีต่างลงไปเนี่ย
คือมันกลายเป็นว่าจะเปิดรับบริจาคหรืออย่างไรเนี่ยนะคะ
แต่เอาล่ะสุดท้ายก็มีการลบโพสต์ไปแล้วนะคะ
เราไปพูดคุยกับคุณยายวัยหกสิบสองปีเป็นเจ้าของสุนัข
เป็นเจ้าของเนี่ยค่ะตัวนี้สุนัขชื่อว่าไทเกอร์อายุห้าปี
เล่าบอกว่าคุณยายกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ใต้ถุนบ้าน
น้องอ๋อมแอ๋มเด็กที่โดนหมากัดเนี่ยเดินถือของเล่นมาหายาย
แล้วก็บอกว่ามาหาพี่ปังปอนแต่ตอนนั้นเนี่ยพี่ปังปอนไม่อยู่
แอ๋มน้องอ๋อมแอ๋มก็เลยเดินออกจากบ้านไป
จากนั้นยายก็ได้ยินเสียงเจ้าไทเกอร์ขู่คำรามก่อน
มาอีกทีเห็นหลานล้มคว่ำต่อหน้าต่อตาก็เลยวิ่งไปดู
เห็นหน้าหลานโอ้โหเลือดไหลโชคเลยนะคะ
ก็เลยรีบเรียกแม่เด็กให้มาช่วย
เราก็ไม่คิดว่าหมามันนอนอยู่นี่ไง ไม่ได้ทันได้มอง
มันก็แวะหาหมาหมามันก็เลยขย่ำเอาแล้วเป็นรูปเลยเราก็ไม่เห็นอะเนอะ
เขาก็ก้มหน้าก้มตาเย็บงานอยู่ เขาก็รู้ว่าเราไม่มีปัญญาที่จะไปช่วยเหลืออะไรเขาหรอก เพราะเรา
เขาก็เห็นอยู่ เพราะเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
นี่คุณยายก็ยอมรับนะคะว่าไม่ได้มีสรรพกำลังหรือว่ามีเงินทองที่จะไปชดใช้เรื่องของค่าเสียหายต่าง
ไม่ได้มีกำลังพอนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วทั้งสองบ้านนะคะ
เขาตกลงกันว่าจะไม่ให้หมาตัวนี้ไอ้เจ้าไทเกอร์อยู่ที่นี่แล้ว
เพราะคุณยายกังวลว่าหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปกัดใครอีก
ถ้าเกิดว่าไปกัดคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติกันที่คุยกันตกลงกันไม่ได้
เดี๋ยวจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ทีนี้แม่ของเด็กบอกว่าตอนนี้ติดต่อคนอื่นให้มารับเจ้าไทเกอร์ไปอยู่ด้วยแล้ว
ส่วนอาการของน้องอ๋อมแอ๋มตอนนี้นะคะ
น้องต้องเย็บแผลเกือบห้าสิบเข็มไม่พบภาวะติดเชื้อ
แต่ยังคงต้องไปล้างแผลทำแผลต่อไปนะคะการน้องปลอดภัยแหละ